ปฏิหารอยู่โผล่พลวดขึ้นมา

อย่าใช้คำว่าโผล่พลวดกับหมอไก่
แต่วันนี้ไหนก็มาแล้วหมอไก่ก็ไม่ได้มามือเปล่าเหมือนเดิม
วัตถุมงคลที่เตรียมมาให้ผู้โชคดีด้วยค่ะ

พอดีว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะดิฉันเนี่ยได้ไปที่อายุทยามา
พระมงคลบพิษเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นพระปางมารวิชัย
พระปางนี้ในทางโหรศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นพระเกต
ก็คือพระเกตเนี่ยก็คือเป็นพระปางกลางที่สามารถไหว้ได้ทุกวันเกิด
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าโอ้โหช่วงนี้ทำงานต้องเจอการแข่งขันมาก
แนะนำเลยไหว้พระปังมารวิชัย
เพราะปางมารวิชัยเนี่ยคือมีอีกชื่อนึงว่าพระปางสะดุ้งมาร

ก็คือศัตรูจะแพ่วพานไป

ถือว่าเหมาะกับทุกวันเกิดเลย

ก็วันนี้สามผู้โชคดีที่จะได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
จะได้เป็นผู้โชคดีได้รับไปแน่นอนนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงเรื่องของราศีที่
เขาเรียกว่าดวงนารีอุป
ถามแหมคุณชนะยิ้มหวานเลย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

จากผมดี อ้าวก็ฉันอยู่ข้างๆคุณ อันนี้คือผ่านไปนะ ราศีมีนนะคะ
คว้าความสำเร็จด้วยนั่นก็คือ
สถานะนี่หมายถึงว่าเป็นเจ้านาย
ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยช่วงนี้อาจจะว่างงานไปสมัครงาน
เอิญเจอคนสัมภาษณ์เป็นผู้หญิงโอ้โหคุณขอให้ยิ้มในใจเลย
มีโอกาสได้มีโอกาสได้สูงมากนะคะ
ถ้าสมมุติว่าลงทุนช่วงนี้ลงทุนมีหุ้นส่วน

โอ้โหก็มีโอกาสที่แบบว่าเขาจะช่วยผลักดันเราไปสู่ความสำเร็จ
ให้ความร่วมมือดีนะไม่ค่อยขัดแย้งกัน
ผ่านไปสองราศีราศีมีนและราศีเมษที่
ดวงเนี่ยมีนารีอุปถัมภ์งานก้าวหน้าแต่ยังไม่หมดนะคะ
ยังมีอีกหนึ่งราศีได้แก่ ชาวราศีสิงศ์นะคะ

นะสงสัยอุปถัมภ์นารีต่อไปแล้วคุณ

งั้นมาพูดถึงราศีสิงศ์กันดีกว่านะคะ
ราศีสิงศ์นี่ทำไมถึงมีดวงนารีอุปถัมภ์คะ
ชาวราศีสิงศ์เขาเรียกว่าช่วงนี้เข้าหาผู้ใหญ่ได้ดี
ช่วงพักก่อนเนี่ยอาจจะเข้าหน้าไม่ค่อยติดนะคะ

มีสิทธิ์ขึ้นแท่นเป็นลูกรักเลย
ก็คือแบบดีมากเข้าหาผู้ใหญ่ได้ดีในช่วงนี้
ถ้าคุณจะของานจะทำอะไรในช่วงนี้

แต่ถ้ามีเจ้านายชายเนี่ยอาจจะยากนิดนึง
ส่วนในเรื่องงานโดยรวมนะคะคือ
ชาวราศีสิงศ์ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคบ้าง
มีความเหนื่อยหน่ายท้อแท้บ้างนะคะ

เพราะว่าความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม

แล้วก็มีเทคนิคแต่ละราศีที่จะมาเสริมดวง

อย่างคุณชนะนี่ต้องรีบเสริมดวงเลยใช่ไหมคะหมอไก่

หรือว่าเป็นราศีอื่นที่ต้องทำงานร่วมกับผู้หญิง
จะทำยังไงให้แบบว่าดวงดีเข้ากับผู้หญิงได้ง่ายนะคะ

ให้คุณหาเวลาไปไหว้เทพเจ้าที่เป็นสตรี

เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทัพทิม

ที่เป็นผู้หญิงที่เป็นสตรีนะคะ
ก็คือการไหว้เทพเจ้าที่เป็นสตรีเนี่ย
จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของแบบแม่ตามหานิยมโดยเฉพาะเลย
ให้มีคนช่วยเหลือแม่ตาเรานะคะอุปถัมภ์เรา

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายควรฟังไว้นะครับ

ได้ยินเทคนิคแบบนี้แล้วเจอผู้หญิงยกมือไหว้เลยครับ

เทคนิคการไหว้เทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงแล้วมีเทคนิคอื่นไหมคะ

มีเทคนิคเกี่ยวกับอะไรที่เป็นแบบว่าเสริมดวงเล็กน้อยไหมคะ อ๋อมีไหม

เพราะว่าเก้าอี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่าเราเนี่ยนั่งอยู่กับมันทั้งวัน ครับ
สิ่งไหนที่มันอยู่กับเราทั้งวันเนี่ยมันย่อมมีผลกับตัวเรา
เก้าอี้ที่ดีเนี่ยควรจะเป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิง

เก้าอี้ที่มีพนักพิงนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าจะให้ดีขึ้นไปอีกเนี่ย
แนะนำว่าให้มีเบาะหรือมีหมอนเนี่ย

ก็คือหมายถึงว่ามีคนช่วยเหลือไงมีคนหนุนไงนะคะ
ถ้าสมมุติจะให้ดีมากขึ้นไปอีกเนี่ย
หมอนที่หนุนหรือว่าเบาะที่หนุนเนี่ยควรจะเป็นสีที่ถูกฉลก
สีมงคลตามวันเกิดด้วย

อย่างวันอาทิตย์ล่ะคะควรจะใช้หมอนหนุนด้านหลังสีอะไร
คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะแนะนำว่าให้ใช้สีเทา

คนที่เกิดในวันจันทร์แนะนำว่าให้ใช้สีฟ้า

หรือน้ำเงินก็ได้แต่ว่าแนะนำเป็นฟ้าดีกว่า

คนที่เกิดในวันอังคารแนะนำว่าเป็นสีแดง

มีพุธกลางวันกับพุธกลางคืน นะคะอ่า โอ้ใช่
พุธกลางวันเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เป็นสีขาวหรือว่าสีเหลือง ครับ

ส่วนคนที่เกิดพุธกลางคืนนะพุธกลางคืนเนี่ยก็คือคนที่เกิดตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดิน

อ๋อสีม่วง อ่านะคะ
ต่อมาคนที่เกิดในวันพระหัสสบดีนะคะ

ใช่เกิดวันพฤหัสรักสีเขียว

ตลอดข่าวของเราเมื่อวานนี้แล้วสามท่านผู้โชคดีท่านแรกได้แก่คุณรัชดาวัน
ดาพิมพ์สิรินะคะเกิดวันอาทิตย์ที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ปีกุลนะคะ
ถามเรื่องการเงินจะได้เงินที่ถูกยืมไปหลายปีคืนไหม
รวมไปถึงเรื่องของโชคลาภด้วยค่ะ
ในเรื่องของการเงินเนี่ยเงินที่ถูกยืมไปเนี่ยโอ้เกรงว่าจะยากนิดนึง
แล้วถ้าสมมุติว่ายิ่งแบบว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนยิ่งยาก
เพราะว่าตามดวงชะตาแล้วเนี่ยเรื่องเพื่อนไม่ค่อยดี
คือเพื่อนเนี่ยคือคบกันคุยกันเป็นเพื่อนกินพอได้
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเกี่ยวข้องในเรื่องของเงินเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องแตกกัน
มีปัญหาเพราะถ้าสมมติมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวเนี่ยกับดวงของคุณรัชดาวันเนี่ยคือไม่ดีเลย
ก็คือคุยได้แต่อยากมีเรื่องเงินมาเกี่ยว
มีโอกาสโดนชักดาบสูงมาก

ในเรื่องของโชคลาภนะคะมีลาบมาจากสองทางนะคะ

ในช่วงนี้อาจจะมีงานเข้ามาเยอะหรือว่ามีงานมีโปรเจกต์อะไรเข้ามาใหม่เข้ามาเยอะ
ส่งผลทำให้มีเงินเงินทองเข้ามาไหลมาเทมา
ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือลาบจากการลงทุนนั่นแหละ
ลงทุนหรือว่าเสี่ยงดวงแต่ว่ามีเล็กน้อยอย่าไปซีเรียสมากเอาขำพอนะคะ

เมื่อวานนี้คุณรัชดาเป็นยังไงบ้างก็ไม่ทราบนะคุณรัชดาวันนะคะ
ค่ะก็มีโชคเล็กน้อยหรือเปล่าก็บอกเรากันได้นะคะ
แต่แน่นอนว่าวันนี้คุณเป็นผู้โชคดีแล้วนะคะ
ท่านที่สองคุณชัชพันธ์นะคะเกิดวันอาทิตย์ที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดปีเถาะ
ถามมาเหมือนกันเลยการเงินโชคลาภ

ก็คือมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเวลา
แต่ปัญหาคือเก็บเงินไม่อยู่

เป็นเรื่องที่แบบบางทีคุณอาจจะแบบไม่ได้ต้องการจะจ่าย
แต่มันบังคับให้คุณต้องควักกระเป๋าจ่ายออกมา
แนะนำว่าต้องวางแผนการเงินให้ดี

มีสติหน่อยใช้สตางค์อย่างรอบครอบ

เน้นในเรื่องของการออมเงินเป็นหลักดีกว่า

ส่วนอีกหนึ่งท่านผู้โชคดีวันนี้ได้แก่คุณอัมพิกาสุทธิประพา
เกิดวันพุธที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดปีขาน

แล้วก็จะทำธุรกิจจะดีขึ้นไหม
ดวงชะตาเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นหลังจากวันเกิดของคุณอภิกานะ

เดี๋ยวดวงจะดีขึ้นแล้วแต่ด้วยความที่
ดวงชะตาเนี่ยติดอิทธิพลของดาวเก่า
ซึ่งดาวเก่ามันเป็นดาวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับคนที่ไม่สบาย
ไม่ใช่แบบว่าพอได้ยาปุ๊บแล้วมันจะหายทันที

แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง

อาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งทะเลาะ

อาจจะต้องมีความระมัดระวัง

ต้องดูให้ดีอ่านให้ละเอียด

ตามดวงนี่ก็คือต้องเป็นเจ้าของกิจการ
แล้วหมอไก่แนะนำไหมว่าทำธุรกิจประเภทไหนถึงจะดี

อาจจะทำเป็นพวกเกี่ยวกับพวกอุตสาหกรรม

แต่ว่าคือต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องค่อย

อย่าหุ้นส่วนกับใครให้ทำเอง

หลังวันเกิดดีขึ้นนะคะคุณอำพิกาค่ะ และแน่นอนนะคะวัน

ได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ก็จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าให้หมอไก่พูดถึง
อีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้นำอะไรมามอบเป็นที่ระลึกให้กับบรรดาแฟนค่ะ
ค่ะก็คือเป็นพระมงคลบพิษนะคะมาจากที่จังหวัดอายุทยาค่ะ
ก็คือเป็นหลวงพ่อที่เก่าแก่มากสร้างตั้งแต่นู่นสมัยกรุงศรีอยุธยา
คนส่วนใหญ่จะไปขอเกี่ยวกับเรื่องของให้ชนะ
ก็คือหมายถึงว่าให้ชนะคู่แข่งนะคะการงานประสบความสำเร็จก้าวหน้า
เชื่อว่าเหมาะกับทั้งสามท่านแน่นอนนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ
วันนี้ครบถ้วนทั้งสามท่านเลยใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ง่ายคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดของคุณผู้ชมนะคะ
รวมไปถึงเรื่องที่อยากจะถามหมอไก่ด้วยเราจะตั้งโพสต์ไว้ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ
ส่วนวันนี้เดี๋ยวถามหมอไก่นิดนึง
เมื่อวานนี้สลากินแบบรัฐบาลเพิ่งออกไป
หมอไก่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเป็นเศรษฐีได้วันหนึ่งหมอไก่จะทำอะไรคะ
ก็อยากจะทำบุญจะได้แบบว่าเสริมดวงชะตาให้ถูกในงวดต่อไป
ถ้าอย่างนั้นแนะนำให้ทำบุญกับผมครับ มีเท่าไหร่ให้ผมให้หมดเลยฮะ ค่ะ
ดวงชะตาจะดีขึ้นแน่นอนอันนั้นไม่เรียกทำบุญค่ะคุณปล้นค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณหมอไก่มากนะคะ